ความคืบหน้าเรื่องของที่ดินของคุณปรินาไกรคุบกันหน่อยนะฮะ
ล่าสุดเลยเนี่ยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัฐไปตรวจสอบ

เอเขาไม่ผิดเขามาอยู่ก่อนปฏิรูป
ไม่สามารถเอาผิดเขาได้เขาก็คืนมาแล้วก็จบไป
คนก็อ้าวสุดท้ายแล้วคือไม่ผิด

คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเขามีการ
จัดเสวนาการร่วมกันกับขบวนการประชาชน
จากปรินา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงปัญหาที่ดินของคนจน
ผู้ร่วมเสวนาก็แสดงความเห็นทิศทางเดียวกัน
กับการจัดการเรื่องของที่ดินของไทยที่มีปัญหามา
บอกว่ามันเป็นสองมาตรฐานของนโยบายและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
บอกว่านโยบายทวงคืนผืนป่าของคอสช.
ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมามีคนถูกดำเนินคดีไป สี่หมื่นหกพัน คดี
และไม่มีการตรวจสอบว่ามีในทุนอยู่ในนี้หรือไม่
นอกจากนี้ยังมีการยกตัวอย่างด้วยนะคะ
ยกตัวอย่างว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีการทวงคืนผืนป่าในจังหวัดราชบุรี
โดยเป็นการยึดที่ดินชาวบ้านที่หมู่แปด อำเภอจอมบึง
ซึ่งก็อยู่ห่างจากที่ดินของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสพรรคพลังประชารัฐ
ตั้งอยู่หมู่หกแล้วก็ห่างกันไม่กี่หมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ขณะที่นายสุมิตรชัยหัตถสารผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์
และฟื้นฟูสิทธิชุมชนท้องถิ่น
มองว่าสปก.เนี่ยสามารถดำเนินคดีอาญากับนางสาวปาริยาได้
เพราะที่ดินดังกล่าวถือว่าเป็นป่าไม้ตามพรบป่าไม้ในปี สองพัน สี่ อืม
จึงถือว่านางสาวปารีณาบุกรุกพื้นที่ป่าอยู่ดี

ฟังเสียงกันหน่อย ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า สี่หมื่นหกพัน รายคดีเนี่ย มันเป็นนายทุนทั้งหมดไหม ถ้าไม่ใช่นายทุนต้องนิรโทษกรรมและยกเลิกคดีทั้งหมดเลยครับเพราะอะไร เพราะถ้าไม่ใช่นายทุนก็หมายความว่าคำสั่งคสชที่หกสิบหกที่บอกว่าจะคุ้มครองคนที่ไม่ใช่นายทุนเนี่ย นะต้องไม่กระทบเนี่ยเขียนไว้อย่างนั้นชัดเจนเนี่ยก็ต้องไม่ถูกดำเนินคดี ช่วงท้าย

แถลงการสี่ข้อด้วยเรียกร้องให้นิรโทษกรรมผู้ที่

ยกเลิกนโยบายทวงคืนผืนป่าปฏิรูปกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้
แล้วก็เผยข้อมูลการถือครองที่ดินทั่วประเทศ
เพื่อให้สังคมตรวจสอบอย่างทั่วถึงด้วย

ส่วนคนที่บอกว่าเอาผิดไม่ได้ก็คือ

ไม่ได้เป็นการตั้งใจไปลงพื้นที่

เพราะว่าสอบประกอบมันก็เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่บ้าง
ซึ่งสอบประกอบเขาก็ตัดสินว่ามีความผิดจะต้องคืนพื้นที่
ไร่ให้กับสอบประกอบภายในเจ็ดวัน
ตอนนี้คุณเอ๋เองก็พยายามลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างเนี่ยนะคะ
คือทางด้านการลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นการที่ลงพื้นที่
หลังจากที่คุณเอ๋ปรินามีการมอบอำนาจให้ตัวแทนส่งมอบคืนพื้นที่ ยี่สิบเก้า แปลง
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่านางสาวปรินามีเวลาเจ็ดวันแหละ
ในการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากที่ดิน
ยืนยันว่าสปกไม่มีการดำเนินคดี
เพราะเป็นการส่งมอบที่ดินคืนให้กับรัฐ
ส่วนที่ดินที่ยึดคืนได้หกร้อยแปดสิบสองไร่หลังจากนี้
ก็จะถูกนำไปจัดสรรให้กับชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรตัวจริงต่อไป
โดยเป็นการกระจายที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรไม่เกินรายละ ห้าสิบไร่
ก็คือบอกว่าไม่ดำเนินคดีเพราะว่าเขาส่งมอบคืนแล้วก็คือเอไม่ผิด
ทันเวลาไงทันเวลานี้เจ็ดวันไง
เป็นอย่างนั้นไปก็ว่ากันไปนะฮะให้สังคมเขาตรวจสอบกันด้วยแล้วกัน